ตอนนี้เลยกลายเป็นว่าไอ้สายชาร์จโทรศัพท์มือถือตกเป็นจำเลยสังคม
ว่าเป็นต้นเหตุทำให้โทรศัพท์มือถือถูกแฮ็กข้อมูลถูกดูดเงินออกจากบัญชี
คือเรื่องนี้มันเริ่มต้นจากกรณีเพจสายใหม่ต้องรอด
เขาพาผู้เสียหายไปยี่สิบกว่าคนไปแจ้งความไปร้องเรียนกับทางตำรวจนะคะว่า
ผู้เสียหายกลุ่มนี้ถูกแฮ็กข้อมูลในโทรศัพท์มือถือ
แล้วเงินในบัญชีถูกโอนไปที่บัญชีของมิจฉาชีพ
ซึ่งผู้เสียหายเขายืนยันว่าไม่ได้มีการโหลดแอปพลิเคชันแปลกปลอมอะไรไปในโทรศัพท์มือถือ
มันเลยกลายเป็นประเด็นที่คนสงสัยว่าเอ๊ะหรือมันเกิดจากสายชาร์จแบตปลอม
หรือสายชาร์จแบตที่อยู่ตามสถานที่ตามร้านต่างที่เขาอำนวยความสะดวกให้คนไปใช้บริการ
ครับ ชาร์จได้อะค่ะเลยสงสัยว่าสายชาร์จหรือเปล่า มันดูดข้อมูลไปหรือเปล่าเออ
ทีนี้เรามีคำตอบให้นะคะ ทางพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีบอกว่า
แต่มีผู้เสียหายที่ยอมให้โทรศัพท์มือถือมาตรวจพิสูจน์มีแค่สามเครื่องเองนะคะ
ในสามเขาล้างข้อมูลออกไปหมดแล้วเลยตรวจสอบอะไรไม่ได้
ทีนี้เหลืออีกสองเครื่องพอไปตรวจสอบจริงแล้วเนี่ย
ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่สายชาร์จโทรศัพท์มือถือปลอมหรืออะไร
ปัญหามันคือเขาไปโหลดแอปพลิเคชันผ่านลิงก์
รายงานว่ามีการยินยอมผู้เสียหาย อยู่สามเครื่อง
ในสามเครื่องในหนึ่งเครื่องเนี่ยมีการลบนะครับ
มีการลบข้อมูลไปหมดแล้วนะครับ ก็เลยตรวจสอบไม่ได้
ส่วนอีกสองเครื่องเนี่ยการตรวจสอบจากทางตอทเนี่ย
ก็ยืนยันว่ามีการโหลดแอปเข้ามาในเครื่องนะครับ
ซึ่งการโหลดแอปเนี่ยจะด้วยความตั้งใจของผู้เสียหายเอง
ความไม่รู้เท่าไม่ถึงการ หรือจำไม่ได้
แล้วแต่ก็ยืนยันมาว่า การแต่ผลการตรวจพิสูจน์เนี่ย
มีการโหลดแอปเข้าไปทั้งสองเครื่องครับ
ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนสงสัยว่าเอ๊ะโทรศัพท์มือถือของเรา
มีวิธีการแก้ไขง่ายแบบนี้ค่ะ
อันดับแรกนะคะให้ตัดสัญญาณเครือข่ายอินเทอร์เน็ต
หรือปิดเครื่องโทรศัพท์มือถือทันที
เขาจะไม่สามารถควบคุมเครื่องของเราได้
จากนั้นให้เอาโทรศัพท์มือถือของเราไปลบแอปพลิเคชันที่เราไม่ต้องการออกไปเลย
ที่ไม่ได้ใช้ค่ะหรือว่าแอปที่เรารู้สึกว่ามันมันแปลกปลอมอะนะคะ
ล่าสุดธนาคารแห่งประเทศไทยออกแถลงการมาเลยบอกว่า
ขอยืนยันว่ามันไม่ใช่ปัญหาจากสายชาร์จโทรศัพท์มือถือปลอมที่หลายคนสงสัยแล้วก็แชร์กันในโลกออนไลน์นะคะ
ปัญหาจริงมันเกิดจากการโหลดแอปพลิเคชันแปลกปลอมที่มีการแฝงเมาแวร์เอาไว้
ตอนนี้หน่วยงานในที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาตื่นตัวเรื่องนี้กันมากแล้วก็จะแก้ปัญหานี้ให้มันเร็วยิ่งขึ้น
เพราะว่าพอถูกแฮ็กแล้วเนี่ยหลายคนก็คือถูกดูดเงินไงจากธนาคารไป

คือก่อนหน้านี้เขาก็เตือนกันว่าอย่าไป กดลิงก์ปลอม
แล้วก็บอกให้โหลดลิงก์นี้นะกดเข้าไปนะ

แต่ทีนี้ผู้เสียหายล่าสุดในในช่วงหลังมาเนี่ย
โดยเฉพาะเมื่อวานที่ไปกันเนี่ยเขาบอกไม่ได้โหลดเลยนะค่ะ
บางคนบอกอุ้ยไม่ได้จับโทรศัพท์เลย
ช่วงเวลาที่เงินออกจากบัญชีแล้วมีหลักฐานของทางแอปของแบงค์เขาเนี่ย

แต่ตำรวจเขาตรวจสอบแล้วขอดูโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหาย
ได้ดูแค่สามเครื่องเองไงอย่างที่มิ้วบอกอะ

ใช่ค่ะเครื่องนึงเขาล้างข้อมูลไปแล้ว
อีกสองเครื่องก็คือคุณโหลดจริงโหลดแอปพลิเคชันแปลกปลอมอะค่ะ
คือเขามีหลักฐานเลยนะว่าคุยในแอปไหน
อะไรอย่างเงี้แล้วพอโหลดเข้าไปปึ้งเนี่ยเรียบร้อยเลยฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมฟังข้อมูลตรงนี้นิดนึงค่ะ
เราได้คุยกับอาจารย์ปริญญานะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้นะคะ
อาจารย์บอกว่าเรื่องสายชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ
แฮ็กข้อมูลในมือถือมาดูดเงินไปจากบัญชี

อย่าไปแชร์ต่อนะคะเห็นแชร์กัน อยู่ในโลกออนไลน์อืม

การที่เราจะถูกแฮ็กได้มันมีสองแบบ
คือกลุ่มแฮคเกอร์เสียบสายชาร์จโทรศัพท์มือถือ
เพื่อดักข้อมูลในเครื่อง
อันนี้เป็นสายชาร์จที่เป็นสายชาร์จของแฮคเกอร์เลยค่ะ

ใช่ค่ะสองคือถูกแฮคเกอร์ติดตั้งแอปเอาไว้ในเครื่องของเราก่อน
แล้วแฮคเกอร์อาศัยจังหวะที่เราพักผ่อน
ไปแอบดูข้อมูลของเราในเครื่อง

แล้วก็ไปดึงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการโอนเงินเข้าออกในบัญชี
แต่ต้องทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนว่า
จริงแล้วในต่างประเทศนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มีการคิดค้นสายชาร์จต้นแบบ
ที่เข้ามาใช้ในงานโชว์ Hacker Conference
เป็นการใช้งานในแล็บนะคะ

เส้นหนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญสหรัฐหรือประมาณ หกพัน เจ็ดพัน บาทไทย
แต่ยังไม่ได้มีรายงานค่ะว่าแฮคเกอร์นำไปใช้

ในงานพวกเทคโนโลยีอะไรต่างเขาบอกว่ามันมีนะ

แต่ยังไม่เคยมีข่าวว่าเขานำมาใช้นะคะ

มันรีโมทดักดักคีย์บอร์ด
จนได้ข้อมูลในคีย์บอร์ดในในเครื่อง

กลับมาใส่เพื่อจะโอนเงินออกไปอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย

เพราะฉะนั้นเราอย่าไปกังวลเรื่องแบบ
เสียบสายชาร์จแล้วเงินออกจากบัญชีอะไรเงี้ยเรียกว่าความเข้าใจตรงนี้คือความเข้าใจที่ ไม่จริงแล้วก็ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นไอ้โปรแกรมของกลุ่มแฮก
เกอร์พวกนี้มันจะมาอยู่ในเครื่องโทรศัพท์เราได้ก็คือ มันส่งมาตามลิงก์อะ ใช่ค่ะเป็นแอปพลิเคชันแปลกปลอมมันจะแฝงมัลแวร์อยู่ในนั้นนะคะแล้วมันจะสามารถแฮ็กข้อมูลเราได้ หรือมัน
ไม่ก็หลอกให้เราพูดคุยแล้วเรากดไปซึ่งก็ต้องระวังนะฮะ